ถ่ายถ่ายถ่ายถ่าย ใครอะ เหนื่อย ไม่พูดเล่นเดี๋ยวร้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ไปร้องเวทีก่อน ถ่ายได้

ตอนนี้คนไม่เยอะไป ถ่ายรูปถ่ายมาถ่ายได้เลย

เออ ตอนนี้คนน้อยอยู่พี่โอเค
น้องเบนที่โทษทีน้องครับผมได้ครับพี่
เดี๋ยวถอดหน้ากากหน่อยครับต้องแต่งหน้ากี่โมงครับผม
แต่งหน้าเขาเรียกแล้วเร็ว

ลงจากเวทีแล้วไม่ถ่าย เออ อีตองไม่ได้ถ่าย อีตองไม่ได้ถ่าย แม่กูนึกว่าบูมอะไรถ่ายใหม่เลย แต่ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก
เพื่อนแล้วนะเออ แก้ม หนูดูเป็นคนแคระไปเลยอะ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวไปเชียร์พี่เขานะป่าป่าป่าแต่งหน้า หนึ่งสอง อย่าลืมไปดูเวที
จริงนะ
มมมตอลแมนตอลไม่ได้ไข
เป็นคนแกะไปเลยอ่ะ

ขอบคุณนะครับ
แล้วเดี๋ยวเวทีเชียร์ที่เขานะ
ฝากฝากฝากจากหน้า
อย่าลืมไปดูเวทีจริงนะ
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป